ธีการที่ว่าจะมาถามเลยจะมีมั่งหรือเปล่าไม่ไม่ถามไม่อะไรเลยผมก็เดินมาที่รถเพื่อสตาร์ทเครื่อง
แค่นั้นผมก็ไม่รู้สึกแล้วไม่มีความรู้สึกแล้ว

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นคดีที่เป็น
จริงเป็นคดีที่เข้ารักษณะอยู่หลายแบบที่เคยเกิดขึ้นนะคะ
ก็คือเรื่องของการทวงหนี้นอกระบบนะคะ
แล้วก็อันนี้คือพูดย้ำกันหลายครั้งแล้วนะคะตั้งแต่
น่าจะพูดกันมาเป็นสิบปีแล้วนะคะว่า
หนี้เป็นแล้วต้องใช้เขา
แต่ทวงหนี้มันมีวิธีปฏิบัติอยู่
ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรกับลูกหนี้ก็ได้ไม่ได้นะคะ
คือมันมีวิธีปฏิบัติในการทวงหนี้อยู่
เข้าใจคนที่เป็นเจ้าของเงินที่ให้เขากู้ยืมไปนะคะว่า
บางคนก็เจอลูกหนี้แบบสุดเลยเหมือนกัน
แต่มันก็ย่อมจะเป็นวิธีปฏิบัติที่กฎหมายคุ้มครองเอาไว้นะคะ
ครั้งล่าสุดนี้ค่ะที่เป็นข่าวก็คือเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนมีนาคม
เกือบจะกลางเดือนและวันที่สิบสองนะคะช่วงหัวค่ำที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองต่อสายตำรวจ
ไม่ว่าจะเป็นของโรงพักในพื้นที่ก็คือครูคดเอง
หรือว่าอาจจะเป็นผู้บังคับการจังหวัดปฐุมธานีนะคะว่า
หน้าถึงไหนแล้วรูปภัณฑ์สันฐานเจอตัวไหมบ้านอยู่ไหน
ไปเจอบ้านแล้วเจอตัวหรือเปล่านะคะวันนี้ที่จะคุยกันกับเรา
มีทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะคะท่านแรกคือผู้ที่บาดเจ็บ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังได้ว่าเราเองก็เป็นลูกหนี้ดื้อไหมนะคะ
เหนียวเหนียวนี่หรือเปล่าแต่อย่างอย่างที่บอกนะคะ
คือยังไงมันมีวิธีปฏิบัติที่ห้ามล้ำเส้นกันอยู่
ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้แต่อะไรเป็นชนวนที่ทำให้ถูกทำร้าย
หนักขนาดนี้นะคะคือคุณวีรพัฒน์คำพิรานนท์
และอีกหนึ่งท่านก็คือภรรยาของผู้บาดเจ็บนะคะ
คุณพัชรพรภารคุณและเราก็เลยเชิญทนายมานั่งคุยให้ฟัง
เอาให้กระจ่างกันอีกรอบหนึ่งมีกี่รอบก็ต้องคุยเรื่องกฎหมายเป็นหลักกันทุกรอบนะคะ
ทนายเกิดผลแก้วเกิดสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

อย่างที่บอกนะคะคือเราเข้าใจเข้าใจเจ้าหนี้ด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่เข้าใจคือบางทีเราก็เจอเจ้าหนี้แบบเจ้าหนี้ดีอะ
แล้วเจอลูกหนี้แบบโอ้โหสุดเลยเหมือนกันนะคะ
คือพูดกันไม่รู้เรื่องแต่อันนี้ฉันไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหน
แต่ที่แน่เนี่ยตอนนี้เข้าใจถูกไหมว่ายังตามตัวเจ้าหนี้ไม่เจอ

คำว่าตามไม่เจอแปลว่าอะไรคะคุณวีรพัฒน์คือ ไม่รู้ที่อยู่หรือรู้แต่ไม่เจอ
ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงหรือรู้แต่หาตัวไม่เจอ
ตอนปัจจุบันตำรวจรู้รู้ที่อยู่นะฮะแต่ว่า เจ้าหนี้ไม่อยู่แล้ว
เขาย้ายบ้านหรือว่าเขาไม่อยู่บ้านตอนตำรวจไปหาคะ
เขารู้ว่าเขาต้องต้องไปแล้วเห็นหนีไปแล้วจำไม่ได้
เพราะฉะนั้นคือตอนนี้หาตัวเจ้าหนี้ไม่เจอ

เดี๋ยวก่อนไปที่รายละเอียดตั้งแต่เดือนมีนานะคะที่เกิดเหตุเอาตอนปัจจุบันก่อน
คุณวีรพัฒน์สุขภาพหลังจากที่ถูกทำร้ายเป็นยังไงบ้างคะ ก็ อ่า
สมอง กระทับกระเทือนมากทำให้ผมเนี่ยเป็นเป็นผู้เป็นเหมือนกับพิการ

ขออภัยนะคะขออนุญาตถามเพื่อให้เข้าใจอาการที่เกิดขึ้น
คะลักษณะถ้าเราเราขออนุญาตที่เราเห็นจากผ่านทางหน้าจอเราก็จะเห็นได้ว่าลักษณะของรูปกะโหลกเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะก็คือยุบเข้าไปคือตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ตอนที่เกิดเหตุเลยคือแค่ยุบหรือว่าแตกหรือว่าเกิดจาก ลักษณะแบบไหนที่ทำให้ณตอนนี้เราเราเรามานั่งคุยกันได้แล้วยังยังมีรูปของกะโหลกในในลักษณะที่ผิดไปจากเดิมคะ
คุณหมอบอกว่า กรอกนี่แหลกเลยฮะ แหลกเลย
เพราะฉะนั้นลักษณะรูปที่เราเห็นนี่คือมีมีอะไรเข้าไปดามไว้ไปทำไว้หรือว่ามันเป็นไงคะ คือนี่คือของเขาเลยใช่ไหม ค่ะ ไม่ครับ ครับหนังนั่นนะฮะ
ขออนุญาตนะคะว่าถ้าสมมุติเราเราเราสัมผัสไปตรงที่มันยุบเข้าไปเนี่ย
จะยังมีกระโหลกหมายถึงว่ากระดูกกระโหลกอยู่ข้างในไหมคะ

แสดงว่าถ้าสมมุติกดเข้าไปเนี่ยก็จะจะมีลักษณะไม่แข็ง
คุณหมอ ก็ไม่ไม่ไม่ถึงกันนิ่มแบบเป็นน้ำอย่างนั้นนะแต่ว่า
เหมือนผิวเราอย่างนี้ไหมคะคือกดผิวแล้วเราแบบนิ่มเข้าไปอย่างนี้
ใช่อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมคะคือเขาก็จะมีความตึงตัวของเขาหน่อย
แต่ว่ามันจะไม่ได้เหมือนแบบเวลาเราสัมผัสที่แบบกระดูกที่แบบเรากดได้แรง
อันนี้มันก็จะเหมือนกดเข้าไปแล้วมันก็จะมีความความหยุ่นเข้าไปหน่อย
ผมเข้าใจว่าหนังหนังศีรษะตรงนี้มันจะ หนากว่า อ๋อ อ๋อเขาอาจจะรักษาตัวเขาให้หนากว่า
ตรงบริเวณอื่นอย่างนี้ใช่ไหมคะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคือ กระดูกกระโหลกนั่นคือแหลกเลย แหลกเลยฮะ
วิธีการรักษาของคุณหมอคือยังไงบ้างคะคุณวิรพัฒน์
ตอนนั้นเลือดไม่ออกครับมันบวมมากเลย
แต่ผมไม่รู้ตัวนะหมายความว่านี่นี่อาการที่บอก

คือเขาบอกว่าตรงนี้มันจะนูนขึ้นมาเลยบูม

หมอต้องรีบผ่าตัดเพราะว่าโรคมันคลั่ง
เรียนถามอาการก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปเล่าเหตุการณ์นะคะทนายเกิดผล
ถามคุณพัชราพรค่ะตอนที่เกิดเหตุสภาพที่เราเห็นคุณวีรพัฒน์เป็นยังไงบ้าง
แล้วตอนที่ไปเจอคุณหมอคุณหมอบอกว่ายังไงบ้างระหว่างรักษาตัวคะ
ตอนที่เกิดเหตุนะคะ ก็เลือดไม่มีนะคะเลือดไม่ออกเลยคือเลือดคั่งอะค่ะ
เลือดข้างในสมองเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลที่ใกล้สุดนะคะค่ะ
แล้วพอผ่าตัดเรียบร้อยคุณหมอก็บอกว่าอาการจะก็คงจะไม่ปกติใช่ไหมคะ
เพราะว่าส่วนที่โดนทำร้ายที่มันแหลกละเอียดแล้วก็เสียหายไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนที่เกิดเหตุแล้วเลือดไม่ออกมาเลย เป็นลักษณะบวมข้าง ใช่ค่ะ บวมข้าง
แต่คุณหมอต้องผ่าตัดอย่างนี้ป่ะคะ ผ่าตัดเพื่อระบายเลือดออกมา ต้องผ่าตัด ใช่
แล้วก็เรียนเข้าใจถูกไหมว่าต้องเอากระดูกกระโหลกที่เขาเขาแตกละเอียดออกมาด้วย ออกหมด
โดยที่คุณหมอไม่ได้ใส่อะไรทดแทนเข้าไปใช่ไหม
ยังค่ะซึ่งยังใส่ไม่ได้ตอนนั้นใส่ไม่ได้

ถ้าเราจะใส่เนี่ยต้องรออย่างต่ำหกเดือนไปแล้วให้แผลมันหาย
ก็คือเหมือนกับเป็นการรักษารูปแผลไป ใช่ไหมคะ ครับผม
แต่ว่าณตอนนี้ถือว่ากลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคะคุณพิรพัฒน์
ไม่มีทางนะครับทั้งชีวิตไม่ได้ไม่ไม่
คือเดินเหินร้อยเปอร์เซ็นต์แผลสมานหมดแล้วอาการเจ็บแผลน้อยลงแล้ว
คือใช้ชีวิตได้ตามปกติอย่างนี้ไหมคะ
ชีวิตประกาศนะครับนอกจากคำการการคิดการจะพูดเนี่ยนะฮะ
ตรงที่โดนกระทบมันมีผลต่อร่างกายเราตรงไหน
มันมีผลกระทบต่อซีกขวาทั้งหมด
มันก็จะอ่อนแรงหน่อยหนึ่ง อ่อนแรงหน่อย

แต่อ่อนแรงแต่ว่าเรายังสั่งการเขาได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ

ยกมือกำมือ ได้ครับ กำหมัดยกได้หมด
ผมยังขายผมยังขายข้าวผัดปูได้
อันนี้คือสิ่งที่ต้องการจะถามว่าเนี่ยอันนี้เรียกว่าเหมือนเดิมของเราไหม
เช่นเราสามารถเดินเหินได้เราสามารถทำมาหากินของเราได้ตามปกติ

แล้วหมอก็บอกไว้ว่ายังไงก็ไม่มีทางกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์

ขออภัยนะคะตรงบริเวณที่รูปกระโหลกยุบลงไปเนี่ย
จริงแล้วยังจะต้องไปทำอีกไหมเอาที่คุณวิรพัฒน์วางแผน
อายุผมสูงแล้วเนี่ยคุณหมอก็ไม่แนะนำ
ถ้าไม่จำเป็นจริงอย่าไปโดนมันดีกว่า

เพียงแต่เราระวังหน่อยว่าจะห้ามนั่งมอเตอร์ไซค์
ห้ามแบบว่าดีอย่าล้มแล้วกัน
หรือว่าโดนดวงไม่ดีมีอะไรบีมาใส่เนี่ย

ทีนี้เน้นย้อนไปถึงวันเกิดเหตุ
วันเกิดเหตุตามข่าวเนี่ยเกิดขึ้นช่วงประมาณสามทุ่มของวันที่สิบสองมี
โดยประมาณครับประมาณสามสามทุ่มนะครับ ค่ะ

เดี๋ยวตอนที่สลบหมดสติไปเดี๋ยวให้ภรรยาเป็นคนช่วยเล่าเชิญค่ะ
คือผมขายของเป็นแผงลอย
หลังจากเสร็จแล้วผมก็เก็บรวบรวมของกองไว้ข้างข้างตลาด
ผมก็ไปล้างไม้ล้างมือกันในห้องน้ำใกล้กับที่จอดรถ
หลังจากล้างเสร็จผมก็บอกกับแฟนว่าว่า
ผมก็เดินมาจากจุดห้องน้ำ
ถึงเสือรถเนี่ยประมาณสิบกว่าเมตรนะฮะไม่น่าไม่ไม่น่าสิบห้าสิบเมตรอะไรเงี้ย
ก็ผมก็ได้เอาเอาแค่ขาไปสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทเครื่อง
มันต้องใช้ push start อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เอาขาข้างหนึ่งใส่เข้าไปเหยียบไอ้เบรก
แล้วก็ไม่รู้สึกแล้ว ไม่รู้สึกตัวเลย ภาพตัดเงี้ยเหรอคะ?
ตัดไปเลย คือแล้วถ้าสมมุติเราตอนนี้เราลองย้อนความจำนะคะ
พอเราได้สติกลับมานะตอนนี้ที่เรานั่งคุยกันหรือก่อนหน้านี้เนี่ย
เราเห็นคนเดินตามเราไหมคะ ได้ยิน เสียงใครอยู่รอบตัวที่แบบไม่มีเลยไม่มีไม่ ไม่ ได้ยิน
มันใกล้ตัวแบบผิดสังเกตไหมคะ ไม่มีใครตะโกนชื่อ ไม่มีเลยฮะ ไม่มี
ไม่มีใครเรียกอะไรหรือส่งเสียงใดที่ทำให้เราแบบเหมือนกับพังงะแล้วหันกลับไป
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีเลยไม่มีไม่รู้เรื่องเลย ที่บอกว่าสตาร์ทรถอยู่โทษนะคะ
เตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ อ่ารถยนต์ครับรถยนต์ ตอนนั้นปิดประตูเข้ามายังคะ
ไม่ครับเปิดประตู เปิดประตูแล้วก็สตาร์ทแล้วมันต้องขามันต้องเหยียบเบรกไง กำลังเปิด
มันถึงจะสตาร์ทรถได้ใช่ไหมฮะอีกขานึงยังอยู่นอกรถอยู่เลยฮะ
นึกภาพไหมฮะคือขาซ้ายนี่แล้วก็กด ยังเข้าไม่เต็มตัว
ใช่ เอายังเอาตัวเราเข้าไม่เต็มตัวเลยใช่ไหมคะคือตรงที่จอดรถไว้นี่เปลี่ยวไหมคะ
มันเป็นที่จอดรถของของห้างสรรพสินค้า ตอนนั้นถ้าสมมติเราเราสามทุ่มนี่ถือว่าเปลี่ยวไหมคะหรือเก็บ
ห้างห้างปิดแล้วส่วนมากรถจะอยู่ตรงนั้นจะเป็นรถของพวกพ่อค้า
อ่า ที่ที่ ครับผม ที่เป็นคนที่ทำงานที่แผงอะนะคะ ซึ่งตอนนั้นคนส่วนใหญ่เก็บร้านกันหรือว่า
กำลังเก็บใช่ครับไม่ไม่ไม่พลุกพลาดนะเพราะเอิญวันนั้นดันยังไม่มีใครมาก่อน
เราดันมาถึงก่อนนะ อ๋อเดี๋ยวนะมันช่วงมีนาเนี่ยมันมันก็อยู่ช่วงโควิดนะคะคนอาจจะ
ไม่ได้เยอะแล้วนะคะยังงงอยู่ว่าเอ๊ะปิดไม่ปิดเอาอยู่ยังไงกันดี
แต่ว่าณที่เราเกิดเหตุวันนั้นนี่คือ วิถีชีวิตน่าจะยังเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมคะ
สิบสองมีนาสิบก็เริ่มเริ่มเริ่มใส่หน้ากากกันแล้วชาวบ้าน
แต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าต้องระวังอยู่กันแต่บ้านตอนนั้นยังไม่ไม่ขั้นนั้นใช่ไหมค
อ่ายังยัง ครับผม ครับอ่า เพราะฉะนั้นคนก็จะยังอยู่ในแบบ จำนวนตามปกติ
เพราะฉะนั้นคือพอภาพตัดเสร็จแล้วฉันต้องถามที่ภรรยาแล้วใช่ไหมคะ
ยังไงคะคุณพัชรพรก็หลังจากที่ล้างมือนะคะ
ปกติทุกวันเราจะเดินมาเอารถพร้อมกันแล้วก็เข้าห้องน้ำล้างไม้ล้างมือก่อนใช่ไหมคะ
แล้ววันนั้นแกบอกว่าอากาศร้อนนะเดี๋ยวจะไปสตาร์ทรถรอนะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
แกก็เดินไปดิวไปที่รถเราก็ได้ยินตอนล้างมือ
ได้ยินเสียงสตาร์ทรถแล้วนะคะก็พอล้างมือเสร็จ
สักพักนึงเสียงหยุดไปแล้วพร้อมกับได้ยินเสียงไม้ค่ะ
ไม้เป็นไม้หน้าสามเลยดังมากสี่ครั้ง ดังสนั่นคือมันกล้องนะคะ
มันกล้องเพราะว่ามันมันเงียบสงัดนะคะมันกล้องมากเลยในหัวน่ะ
สี่ครั้งเลยอะแล้วก็ทั้งวิ่งทั้งเดินออกมาเลยอะ
แล้วก็ตะโกนบอกว่าทำอะไรกันน่ะทำอะไรหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เขาก็ตกใจเขาก็ทิ้งไม้ตรงนั้นเลยแล้วก็วิ่งออกไปเลย
ตอนตอนที่ได้ยินเสียงตอนนั้นเนี่ยนอกจากตัวคุณพัชราพรแล้ว
มีใครวิ่งหรือใครได้ยินด้วยแล้ว มาไหมคะไม่ไม่ ค่ะไม่มีใครเลย
ไม่มีใครมีเราสองคน ก็ตะโกนสุดเสียงเลย
โกนแบบลั่นเลยอะ ตอนที่เราได้ยินเสียงว่าเหมือนกับมีเสียงอะไรกระทบกันเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นได้ยินเสียงร้องของคุณวีรพัฒน์ไหมคะ ไม่มีเสียงอะไรเลย
มีแต่เสียงไม้อย่างเดียวเลย ไม่รู้ตัวแล้ว สี่ครั้งคือดังป้าบป้าบป้าบป้าบสี่ครั้งเลย
เราก็รู้แล้วว่าไม่มีใครมากับเราไม่มีคนเดิน
แล้วก็ไม่มีแก๊งวัยรุ่นที่จะมาดักทำร้ายกัน เรารู้แล้วว่าเป็นเขาแน่นอน
เพราะว่ารถก็ได้มันเสียงสตาร์ทหายไปเลย ไม่มีเสียงรถแล้วดับไปเลย
เราก็เลยทั้งวิ่งทั้งล้างมือยังไม่เสร็จทั้งวิ่งทั้งอะไรออกมาจากห้องน้ำเลย
เดินกึ่งวิ่งกึ่งเดินแล้วก็ตะโกนสุดเสียงเลยตอนนั้นคือทำอะไรไม่ถูก
ก็ตะโกนบอกหยุดนะหยุดนะทำอะไรกันนะหยุดเดี๋ยวนี้
พอเขาได้ยินเสียงเราตะโกนเขาก็ทิ้งตรงนั้นเลยทิ้งไม้แล้วก็วิ่งข้ามไปเลย
ภาพที่เห็นภาพแรกตรงที่เกิดเหตุเห็นอะไรบ้างคะ
เขานอน ตอนนั้นเขาแบบว่าเบลอเขาก็พูดไม่รู้เรื่อง
คือเราพยายามเขย่าตัวนะคะเขย่าตัวเพื่อไม่อยากให้เขาหลับ
เพราะว่ากลัวหมดสติแล้วกลัวแบบไอ้ ใช่ใช่เราก็พยายามเรารู้แล้วว่า กลัวไปเลย
หัวเขาบวมขึ้นทันทีเลยบวมบวมมากเลยอะบวมบวมบวมบวมแบบสุดๆเลยอะ
เลือดไม่ออกเราพยายามประคองคือเขานอนลาบลงแล้วนอนลาบลงอย่างนี้คือ
นั้นคือมีเสียงคลางไหมคะหรือเงียบไปแล้วไม่ไม่ เขาก็บอกว่าโอ๊ยโอ๊ยปวด
เราก็ถามเขย่าตัวอย่างเดียวว่าป๊าจำได้ไหมเป็นอะไรจำอะไรใครทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกคือเขาก็พูดวนแล้ววนแล้ววนไปวนมาแล้วบอกว่าโอ๊ยโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยใครทำอะไรใครทำอะไร
คือเหมือนเขาก็ไม่มีสติแต่ พยายามเขย่าตัวไว้เพื่อไม่ให้หลับ อ๋อ
สภาพตอนที่เห็นเนี่ยคือกองลงไปแล้วถูกไหมคะแล้วก็ไปประคองขึ้นมาแล้วก็พยายามคุยกัน
องหัวไว้เราก็นึกว่าจะเลือดออกหรือมีรอยแตกอะไรพอเราดูแล้วไม่มีเลือด
แต่เห็นบวม ใช่บวมขึ้นมาใช่บวมทันทีเลย
ซึ่งตอนตอนที่คุณพัชรพรมาถึงที่รถตรงที่เห็นคุณวีรพัฒน์ลงไปกองเนี่ยเห็นกี่คนคะ
คนเดียวค่ะ อ๋อไม่ทันเห็นคนก่อเหตุด้วยนะ
เห็นเห็นเขาเห็นเขาวิ่งคือต่อหน้า คนเดียวค่ะคนเดียวเป็นผู้ชาย กี่คนคนก่อน
หมวกกันน็อกไหม ไม่ค่ะใส่หมวกแก๊ปธรรมดามีแมสปิด
แค่ปิดแมสแล้วก็ใส่หมวกแก๊ปธรรมดา เอ่อไม่มีใส่แว่นตรงแว่นตาเพื่อพรางอีกชั้นหนึ่ง ใช่ค่ะ
ไม่ค่ะอ่าใส่เสื้อผ้ายังไงจำได้ไหมคะเสื้อสีเขียวค่ะ
เหมือนคนสั้นใช่ค่ะแขนสั้นเหมือนเหมือนเหมือนคนงานอะไรประมาณนี้
มันไม่เคยเห็นเพราะว่าเหมือนสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบอะค่ะ
เขาสามารถกระโดดข้ามข้ามที่ที่จอดรถข้ามไปอีกฝากหนึ่งได้เลยอ่า
เขา วิ่งไปเลย หายไปหรือเราเห็นจังหวะที่เขาขึ้นรถที่คนมารออยู่
เห็นเลยค่ะไม่เห็นเลยคือวิ่งออกข้างข้างหลังห้างสรรพสินค้ามันจะเป็นทางบนเข้าข้างหลังตึก
ที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็คือสวมหมวกแก๊ปที่ว่าสีแดง นะคะแล้วก็เสื้อสีเขียว ใช่ค่ะ ใช่
เป็นกางเกงยีนใช่ไหมคะใช่ค่ะอ่ารองเท้ารองเท้าก็เป็นรองเท้าผ้าใบค่ะอ่า
ซึ่งไม้ที่เขาใช้ในมือเราได้ทันเห็นไหมคะณตอนนั้น เขาทิ้งไว้ตรงที่เกิดเหตุค่ะ
เป็นไม้แบบไหนคะเป็นไม้สี่เหลี่ยมเป็นยาวมากประมาณเมตรกว่าค่ะโอ้โห
เขาได้ยินเสียงเราตะโกนเขาเลยทิ้งหายไปก่อนถูกไหมคะ
คือเพราะฉะนั้นจะไม่ได้สบตากันตอนที่ ไม่เขาก็วิ่งสวนเลยเขาวิ่งสวนเราเลย
จริงตอนที่คุณพัชรพรมาถึงตัวคุณวีรพัฒน์จริงยังได้ยินเสียงที่แบบร้อง
ร้องร้องครวญร้องครวญร้องเจ็บอยู่ถูกไหมคะแต่ว่าคุณวิรพัฒน์จำได้ว่าตัวเองอะ
ภาพตัดไปเลยคือจำอะไรไม่ได้เลยอ่าทีนี้พอพอมาถึงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวเรามาคุยต่อถึงสาวกลับไปก่อนที่จะถึงวันนั้นค่ะทนายเกิดผลค่ะ
ฉะนั้นถ้าเอาตามที่เป็นข่าวและตามที่ถามคุณวีรพัฒน์เมื่อสักครู่นี้คือว่าคือข่าว
ออกมาในลักษณะที่ว่าเขาก็เป็นผู้หญิงที่ไม่ได้เปิดเผยตัวนะ
หนี้นะคะถ้าเขาเกี่ยวข้องจริงนะนะคะเขาไม่ได้เปิดเผยตัวไม่ได้
ครับ ก็น่าจะ ไม่เกินความสามารถตำรวจหรอกครับ แต่ไม่ยากถูกไหม อ่า
เชื่อว่าเขาน่าจะจับกลุ่มหรือเชิญมาหรือเรียกมาพบ
และสอบสวนถึงพยานต่างพยานแวดล้อม
รวมทั้งถ้าจับคนร้ายได้นะก็จะเป็นประโยชน์มาก

คือตำรวจอาจจะจับคนที่ก่อเหตุได้ แต่เชื่อมไม่ถึง
สมมุติว่าถ้าเราเชื่อว่ามีคนจ้างวานแต่เชื่อมไม่ถึงคนจ้างวาน
เคยมีไหมเรื่อง พวกหนี้ อะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็จบแค่คือลงลงท้ายคือทำร้ายร่างกายเหรอคะ เคย มีเคยมีเคยมีครับ ก็
ไม่ความผิดตรงนี้มันโทษสูงกว่าทำร้ายร่างกายอยู่แล้ว
แต่ว่าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าหาน่าจะเป็นแค่เบื้องต้น
คือการที่เอาไม้หน้าสามมาทำร้ายคนทุบตีเพื่อหวังให้เขาตาย
ถ้ารักษาไม่ทันยังไงเขาก็ต้องตาย
ดังนั้นมันจะเป็นความผิดฐานพยายามฆ่าอยู่แล้วครับ
แต่ความผิดฐานพยายามฆ่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจับมือจับคนร้ายได้ไหม
ถ้าจับคนร้ายได้คนร้ายรับหรือปฏิเสธ
ถ้าคนร้ายปฏิเสธมันก็ไม่สาวต่อ
แต่ถ้าคนร้ายรับ ก็ดูว่ามันรับว่ามีคนจ้างวาน

ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันซักทอดต่อหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็มีทั้งรับและก็รับเองกับซักทอดก็มี

คุณคุณวีรพัฒน์คุณพัชรพรค่ะคือตอนนี้ตำรวจเนี่ย
เอาคืบหน้าล่าสุดตำรวจรู้เบาะแสอะไรของใครตรงไหนบ้างคะ

พูดคนคนที่ตีเนี่ยเราไม่รู้แน่นอน
แต่คนจ้างวานที่ผมสงสัยผมให้ให้การว่าน่าจะเป็นสาเหตุอันเนี้ย
เขาก็มีการสืบเสือประวัติอะไรเท่าที่ว่าเป็นจริงไหม
เป็นเรื่องจริงไม่ใช่สิ่งที่ผม สร้างมานะฮะ
เขาก็ดูแล้วจนเขามั่นใจแล้วว่า
ว่า ป้าเนี่ยชื่อป้าร้อยร้อยล้านที่คนรู้จักกันรายอะไร
สมนามเขาอะป้าป้าร้อยล้าน มีตัวตนจริงแล้วก็
เพราะฉะนั้นคือจะถึงนะตอนนี้เหตุเกิดสิบสองมีนา
จนถึงตอนนี้เนี่ยตัวคนก่อเหตุทำร้ายร่างกายยังไม่ได้

เอางี้คืออย่างน้อยที่ตำรวจบอกทางผู้เสียหายเนี่ยคือยังไม่ได้
ถูกไหมคะมีเบาะแสไหมคะตำรวจบอกไหมคะว่าคืบหน้ามีเบาะแสแล้ว
อ่าอย่างคือเขาเขาเขาเขาพยายามแบบว่าให้ให้ให้คดีครบครบ
เขาเรียก ยัง ยัง คือ ร้าน เขาเรียกอะไร คุ้มอะไรนะ รัดกุมรัดกุมรัดกุม ใช่ ครับ รัดกุม รัดกุมใช่ไหม อ่าเอาให้ชัวร์ก่อนใช่ไหมคือเอา ให้ แน่ใจก่อน
เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้บอกความคืบหน้าอะไร
แต่ที่ได้คุยก็ตำรวจมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นะว่ามีการให้
นำนำอะไรรางวัลนำจับนะ
เอ่อส่วนของคนถ้าสมมุติเราเชื่อว่ามีคนจ้างวานจริงเนี่ย

คนจ้างวานก็ยังไม่ได้คืบหน้าใช่ไหมคะยังไม่ได้ตัวและ
ยังไม่ได้ น่าจะหลบหนีไปแล้ว แล้วแล้วใกล้ไหมคะ
รู้สึกว่าน่าจะหลบหนีไปแล้ว อืมที่เขาเรียกกันว่าป้าร้อยล้านเพราะอะไรฮะ
ก็เขาเป็น คนที่ปล่อยเงินกู้ในบริเวณนั้นนะฮะ
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะตลาดเดียวตลาดอื่นก็มีแต่ตัวเขาเนี่ย
ไปได้ทั่วนะฮะ สำนักงานอะไรเขาเรียกสำนักงาน
ชื่อร้านร้านเนี่ย มันมันเกิดขึ้นมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ชื่อ ของป้าคนนี้ ครับ ครับผม ใช่ครับ อ๋อเรียกตามกันมาสมญานามนี้เนาะ
ใช่ไหมคะแต่เวลาเวลาตกลงจะกู้เงินอะไรกันเนี่ย
คือเจอตัวใช่ไหมคะ เจอตัวเห็นหน้า ได้ คุยอะครับ มามามามาเดินตลาด ทุก วัน
คือไม่ใช่ว่าแบบโหหลบซ่อนตัวแล้วมีตัวแทนไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
เจอหน้าคุยกันนะคะ นี่ถ้าสมมุตินะคะถ้าคิดว่าการทำร้ายร่างกายนี้
มาจากการเป็นหนี้จริงมูลหนี้เท่าไหร่คะต้นเท่าไหร่คะ
วันผมทำผมขายของอยู่บางทีต้องใช้เงินเดี๋ยววันเดือนนี้
ย้ายไม่มีหรือเราจ่ายคืนบ้างก็มีอะไรอย่างนี้ก็
เอาเอาณวันที่เกิดสุดหกหมื่นฮะเหลือที่เหลือค้างก็อยู่หกหมื่น
ค่ะซึ่ง มีปัญหากันทะเลาะกันหรือขัดแย้ง อะไรกันมาก่อนหน้าวันเกิดเหตุ
ครับอ่าก็คือผมเริ่มเริ่มกู้เงินเขาตั้งแต่ปีห้าแปดนู่น อ๋อเดี๋ยว
งั้นถ้าถ้าถ้าย้อนกลับไปแล้วมีเพิ่มมีรถของมูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมา
เรียงกันอีกที แต่ว่าถ้าเอาเรื่องธุรกรรมที่ทำด้วยกัน ครับ ผม
ก็คือตั้งแต่ปีห้าแปดเลยนะใช่ครับโอ้เดี๋ยวพักสักครู่นะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะลองพยายามติดต่อตำรวจในพื้นที่ด้วยนะคะ

คุณผู้ชมคะเราคุยกับผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรคูคศนะคะ
พันตำรวจเอกเอกนิรุธวันสิริพักษ์ค่ะผู้กำกับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ค่ะภูมิกับขาความคืบหน้าเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายและรู้ตัว คนจ้างวานไหมคะ
คนร้ายคนร้ายเรื่องคดีทำร้ายร่างกายยังไม่ทราบครับ
ค่ะ ครับคนจ้างวานเนี่ยก็ยังยังเชื่อมโยงยังไม่ถึงนะฮะแต่ว่า
ก็พอได้บ่อแสของคนที่ปล่อยเงินกู้แล้วครับ
เดี๋ยวดิฉันต้องถามท่านใหม่คือจริงต้องถามคำถามก่อนว่า
ลักษณะคดีแบบคดีนี้เนี่ยนะคะ
คือน่าจะเป็นการจ้างวานให้ทำร้ายจากกรณีเป็นหนี้
หรือว่าอาจจะมีสาเหตุอื่นด้วยคะ
ก็ตอนนี้เรายังไม่ได้สรุปนะครับว่าการทำร้ายร่างกายเนี่ย
เกิดจากเงินกู้หรือไม่นะครับอาจจะมีประเด็นอื่นด้วยนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางผู้เสียหายเนี่ย
ณวันที่เกิดเหตุที่ได้รับแจ้งเนี่ยอ่า
ผู้เสียหายเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก็ไม่ได้สตินำส่ง
เรา ทางทางเจ้าที่สืบสวนเนี่ยก็พยายาม

ทีนี้ค่ะเชิญท่าน การตอนนี้ตอนนี้
การดำเนินการตอนนี้เราเราก็เลยทำเป็นสองส่วนนะฮะ
ก็คือคดีทำร้ายร่างกายเนี่ยเราก็
เราก็เดินดำเนินการไปแล้วก็พอทราบว่าเป็นเรื่องเรื่องของการมีการกู้ยืมเงินกัน
เรียกอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ย
ก็เราลงที่แล้วเนี่ยพอมีความได้เนี่ยเราก็ได้ทำขึ้นมาอีกคดีหนึ่ง
ในเรื่องของการปล่อยกู้นะครับ เพื่อจะได้เพื่อจะได้ตัวคนที่ปล่อยกู้เนี่ยเอามาก่อน อ๋อค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ อยู่ระหว่าง ออกหมายเรียกอยู่นะครับ
คือถ้าถ้าดูลักษณะของคดีหรือว่ารายละเอียดกับหลักฐานพยานที่มีค่ะ
ภูมิกับคิดว่าคือเรียนเข้าใจคือเนื่องจากตัวคุณวีรพัฒน์เข้าไปรักษาตัวด้วยนะคะ
กว่าจะได้สอบปากคำกันละเอียดเนี่ยก็ต้องทิ้งเวลาหลังจากรักษาตัว
แต่ทีนี้ถ้าพอได้ พอได้ข้อมูลแล้วเนี่ยดูจากลักษณะของคดีน่าจะได้ตัว น่าจะได้ตัวไม่ไม่ช้าไหมคะท่าน
หมายถึงในคดีทำร้ายร่างกายหรือคดีเงินกู้

ทำร้ายร่างกายเนี่ยก็ถ้าถ้ามันเป็นเรื่องของคดีเงินกู้เนี่ยก็จะ
ก็จะเชื่อมโยงจากคดีเงินกู้ก่อน

เพราะตอนนี้เราได้เราได้ตอนที่เราไปตรวจที่เกิดเหตุก็ตาม
หรือ จากปากคำที่ผู้เสียหายให้ก็ตามเนี่ย
พยานหลักฐานไปถึงตัวคนร้ายเนี่ยค่อนข้างน้อย
ภาพวงจรปิดก็เห็นรูปร่างหน้าตาแต่ว่า
คือแต่รูปร่างหน้าตาก็เห็นไม่ชัดแต่ว่าเห็นรูปร่างอย่างเงี้ยฮะ
ก็พยายาม เอาลักษณะรูปร่างมาเทียบกับ
กลุ่มบุคคลที่อยู่ในข่าย ที่รับงานจ้างวานอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็พยายาม ลงพื้นที่หาเปรียบเทียบอยู่
ค่ะคือคือจริงแล้วคือเท่ากับว่าถ้าคดีทำร้ายร่างกายเนี่ย
คือตำรวจต้องหาอยู่แล้วนะคะคือจริงมันก็ไปแบบนั้น
แต่ว่าถ้ามีข้อสงสัยว่าถ้าการทำร้ายร่างกายนี้มาจากการจ้างวาน

คือการเริ่มต้นตามที่คนปล่อยกู้ก็อาจจะทำให้คดีเร็วขึ้นได้

ท่านคะเดี๋ยวขอสุดท้ายก่อนค่ะ
ถ้าสมมุติเป็นคดีลักษณะที่อยากจะให้มีคนช่วยตำรวจตามหาด้วยเนี่ยค่ะ

ตอนนี้บ่อแสที่ใกล้ได้ตัวคนที่เกี่ยวข้องมากที่สุด
ก็คือในเรื่องคดีเงินกู้เนี่ยที่ที่พูดว่าคุณป้าร้อยล้านเนี่ยฮะ

เราตั้งบ่อแสสำหรับผู้ที่ให้บ่อแส
สามารถนำไปนำพาตัวป้ามาแจ้งข้อหาในเรื่องของเงินกู้ได้นะฮะ

ในเฟซบุ๊คของโรงพักเนี่ยก็จะกดรูปภาพของคุณป้าอยู่นะฮะ
ถ้าได้รับบ่อแสเนี่ยให้แจ้งมาที่สพได้เลยนะฮะ
ค่ะมีนำจับด้วยนะคะ
ครับใช่ครับเพราะคุณป้าเนี่ยแกก็ปล่อยเงินกู้ด้วยตัวเอง
เก็บดอกเก็บเงินสดด้วยตัวเองเดินเก็บด้วยตัวเองนะฮะ
ไม่ใช้โทรศัพท์ไม่ไม่มีคนเดินตามไม่มีอะไรเลย
ค่อนข้างค่อนข้างจะ เก็บเนื้อเก็บตัวพอสมควรนะฮะ แต่ว่า อ่าค่ะ
แต่ว่ายังยังยังมีคนพบเห็นอยู่ย่านย่านรังสิตอยู่นะฮะงั้นผมฝากนะฮะว่าสามารถ
ถ้าพบเห็นป้านะรีบแจ้งที่สพได้เลย
จะได้เชิญตัวคุณป้ามานะฮะแล้วก็จะได้มาสอบสวนต่อไปนะฮะ
ได้ค่ะภูมิกับยังไงขอบคุณท่านมากนะคะ
สำหรับตอนนี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างที่ตำรวจบอกก็คือเอาเข้าจริง
ถ้ายังมีคนพบเห็นอยู่ก็คงไม่ได้ไม่ได้ยาก
ส่วนจะพิสูจน์ว่าเขาเกี่ยวไม่เกี่ยวในการจ้างวาน

ว่า เหมือนเดิมเลยคือไม่ว่าลูกหนี้นะคะ
จะงอแงแค่ไหนสิ่งที่ทำได้ของเจ้าหนี้มันมีกฎหมายกำหนดอยู่สักครู่ค่ะ
มาที่ทนายเกิดผลค่ะทนายเกิดผลค่ะ

แต่จริงแล้วข้อเท็จจริงเรื่องของการจะงอแงไม่งอแง

กฎหมายก็รองรับสิทธิ์ของเจ้าหนี้อยู่แล้ว
ว่าโอเคถ้าลูกหนี้ผิดนัดผิดชำระหนี้
คุณก็ไปใช้สิทธิ์ทางศาลไปฟ้องร้องไปบังคับคดีเอา
ขนาดค่าโทรศัพท์ไม่กี่หมื่นบาทก็ยึดบ้านได้ทั้งหลัง

แต่ถ้าเจ้าหนี้ไม่ได้ทำตามกฎหมาย

ที่เราเป็นข่าวเป็นข่าวกันอยู่บ่อย
ซึ่งความผิดที่รุนแรงที่สุดก็คือ
ข่มขู่หรือทำร้ายลูกหนี้

โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินห้าแสนบาท

ใช่คืออย่างนี้คือโทษจำคุกด้วย

แต่ว่าอย่างว่าก็คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจ้างวานถูกไหมคะ
เอาแน่นอนครับมันตอนนี้เขาไม่ได้มาทวงด้วยตนเอง

คือลักษณะของถ้าเป็นคดีนี้สมมุติว่าเจ้าหนี้จ้างวาน

หรือทำร้ายร่างกายเกี่ยวกับหนี้นะ
แต่อย่างที่ตำรวจเรียนตำรวจพูดเมื่อกี้นะครับว่า
ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นเรื่องทวงหนี้หรือมีเรื่องอื่นด้วย
ถ้าเป็นเรื่องทวงหนี้ก็ว่าเป็นเรื่องทวงหนี้
แต่ถ้าเป็นเรื่องความแค้นส่วนตัวหรือเรื่องแบบหมั่นไส้เรื่องอะไรก็แล้ว
แต่มันก็ผิดอยู่อีกกฎหมายอีกอยู่แล้วนะครับ

จริงถ้าแบ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ทนายเกิดผลบอกก็คือแบ่ง

ส่วนจะมีการจ้างวานไหมต้องพิสูจน์
แล้วก็ในส่วนของการปล่อยกู้นอกระบบเองมันก็จะถูกตรวจสอบเองโดยกฎหมายเช่นเดียวกัน
กู้นอกระบบก็เป็นเรื่องที่ตำรวจต้องดำเนินการอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาสืบสวนได้ข้อมูลว่ามีการปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมาย

ในขณะเดียวกันเจ้าหนี้ใช้คนอื่นมาทวงหรือมาทำร้ายร่างกาย
เกี่ยวกับหนี้ก็ผิดพรบทวงหนี้ด้วย
แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ไปว่ากันเรื่องของกฎหมายอาญา
เกี่ยวกับการทำร้ายหรือการพยายามฆ่า
ก็เป็นสิทธิ์ทางแพ่งที่จะเรียกค่าเสียหายคืนถูกไหมคะ
จากที่โดนทำร้ายร่างกาย โอ้ถ้าสมมติสู้นะคดีมันนัวเหมือนกันนะคะมันมันหลายคดี ได้ครับ
คำว่านัวคือถ้ามันเกี่ยวข้องกันหมดคือมันจะเป็นพวงหมดเลย
แต่ว่าเราจะเสียเวลาในการฟ้องร้องกันหน่อยใช่ไหมคะ
คือมันไม่มีทางอื่นเลยถูกไหมคะก็คือต้องฟ้องฟ้องกันอย่างเดียวแจ้งความกันอย่างเดียว
ก็มีทางเลือกทางเดียวนะครับเพราะว่า ไปคุยดีเขาจะยอมคุยด้วยหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ตอนนี้ขอให้ได้ตัวก่อนใช่ครับคือไม่ว่าจะเป็นคนทำร้ายร่างกาย
สมมุติว่าถ้าเราคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องทวงหนี้เจ้าหนี้ต้องได้ตัวก่อน

ใช่ไหมคะเอ่อเรียนย้อนกลับไปตอนที่เริ่มต้นเป็นหนี้กับเจ้าหนี้คนนี้นะคะถ้าเราคิดว่าเขา
เกี่ยวเนี่ยตอนนั้นปีห้าแปด ห้าแปดแล้วก็คือไล่เรียงมาคือก็ใช้ใช้ไปบ้างแล้วก็กู้เพิ่มบ้างนี่เข้าใจถูกไหมคะอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมคะ

ลาดที่เราขายอยู่ด้วยกันแผงใกล้กันเนี่ยมีคนเป็นหนี้ เจ้าหนี้คนนี้เยอะ
ไหมคะ มี มีเป็นเป็นคนนั่นแหละแต่เขาไม่เปิดเผย น่าจะเป็นร้อยคนนะ
ทีนี้เขาเคย มันเคยมีข่าวว่าใครซึ่งเป็นลูกหนี้ของของผู้หญิงคนนี้ที่ถูกทำร้ายร่างกายไหมคะ
มันไม่มีแต่ว่าตัวเขาจะชอบเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยวันก่อนเนี่ยไปเล่นงานคนนี้เพราะว่าเบี้ยวหนี้อะไรอย่างเงี้ย
เดินเดินมาเขาก็ ถ้าพูดสำคัญเขาก็ยันลงมา

บอกตกตกสะพานลงไปเนี่ยมันก็เหมือนเป็นอุบัติเหตุ

ไปอย่างเงี้ยฮะอืมนะฮะ ทีนี้เอ่อตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีทะเลาะวิวาสอะไรหรือมีปากมีเสียงอะไรกับเจ้าหนี้ไหมคะ ปีปี
หกหนึ่งปีหกหนึ่งที่ผมยังค้างเขาอยู่หกหมื่นบาทเนี่ย
เขาก็มาทวงที่แผงระหว่างผมกำลังขายของอยู่นะฮะเขาก็มาบอกว่า
เขาเขาจะเลิกแล้วอาชีพเนี้ยนะแต่เขาต้องการละหกหมื่นเนี่ยคืน
ดอกเบี้ยเขาไม่สนแล้วใช่ไหมคือต้องหาทางหาให้เขาให้ได้
ผมก็บอกผมไม่มีปัญหาไม่ด่าเราป้าป้าผมชั่วโมงนี้ปัญหาเงินลำบาก เขาก็บอกว่า ค่ะ
ถ้าไม่หามาเขาก็จะเอา พวกรับจ้างโทเน่มา
ถ้าไม่มีก็ต้องเจ็บตัว เอ๊ะแล้วถ้าสมมุติเคยมีปากเสียงตั้งแต่หกหนึ่ง
ทำไมทำไมเราถึงคิดว่าหกสามเกี่ยวกับเขาคะ
ตลอดระยะเวลาสองปีได้ติดต่อกันไหมคะ คือเขาก็ยังอยู่
บริวารเบลเลนพวกนั้นนะฮะเก็บเงินเก็บให้กงให้กงดอง
แต่เราเว้นไม่ได้จ่ายมาเขา ไม่ยอมเจอหน้าสระผมเลย
ไม่มาเก็บเงินไม่มีอะไรเลยแต่เขาประกาศไป
ทั่วตลาดเลยว่าข้าวผัดปูเนี่ยเจ็บแน่นอน
ให้ให้ลูกให้ลูกหนี้ กลัว สองปี แต่ทิ้งช่วงไปสองปีนะ

พิสูจน์ให้ได้ว่าเกี่ยวก่อนนะคะอันนี้คือความสงสัยของผู้เสียหายนะคะ
ทนายเกิดผลบอกสุดท้ายต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเกี่ยวก่อน

คุณวีรพัฒน์ก็ตามนะคะเดี๋ยวยังไงคงได้ตามต่อเพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะเริ่มต้นคดีหลังจากที่ หายป่วยมานะคะ ใช่ครับ
เดี๋ยวรอจากตำรวจคูคตด้วยนะคะยังไงขอบคุณทั้งสามท่านในรายการวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ